เกษตรทำเงินวันนี้ดูให้ดีมีรางวัลนะจ๊ะ
การปลูกกาแฟที่ไม่เหมือนใครที่ไหน
ทำกำไรเป็นก่อเป็นกรรม
ติดตามกับช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เกษตรกรปลูกต้นกาแฟจนสร้างแบรนด์กาแฟของตัวเองได้
และไม่ต้องรอพ่อค้ากำหนดราคา
แต่สามารถตั้งราคาได้ด้วยตัวเอง
เกษตรกรสวนกาแฟเขาทำได้อย่างไร
กาแฟสวนลุงไข่ก็คือด้วยแนวคิดที่ว่าเราอยากทำ อะไรให้มัน มีความมั่นคงนะครับในชีวิต

ถ้าเราจะทำด้วยความมั่นคงเนี่ยคือเราต้องไม่ซื้อสิ่งของจากภายนอกเข้ามา
เดิมปลูกกาแฟมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง
อยู่ที่ตำบลหินแก้วอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรมาพูดคุยและชิมกาแฟสดๆจากสวน
กับเจ้าของแบรนด์กาแฟก็คือพี่ธนาสิทธิ์สอนสุภาอายุ สามสิบหก ปี
ที่เริ่มชงกาแฟดื่มเองก่อนแล้วค่อยพัฒนาจากการลิ้มรส
จนได้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์
สวนกาแฟที่นี่ปลูกต้นกาแฟกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ต้นบนพื้นที่ สิบ ไร่
เน้นการปลูกและดูแลแบบไหนบ้างครับพี่ธนาสิทธิ์
เจ็ดปีที่เราไม่ใช้สารเคมีพวกนี้แล้วก็
เราปลูกต้นไม้แซมในสวนเพื่อให้ ระบบนิเวศภายในสวนนะครับ

ที่สวนลุงไข่เขายังเน้นคัดเลือกเก็บผลกาแฟที่สุกแดง
เฉพาะในตอนเช้าเท่านั้นสำหรับใช้เป็นกาแฟโรบัสต้าครับ
และที่ทำให้กาแฟมีกลิ่นหอมรสชาติดี
กระบวนการตากก็สำคัญสำหรับเกษตรกรเช่นกันนะครับ
นี่เลยเขาใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ล้วนครับ
สำหรับพี่ธนาศิษย์แล้วเป็นพลังงานที่ดีที่สุด
เหมาะสมที่สุดที่เกษตรกรไว้วางใจ

ภายในโรงตากของผมก็คือประมาณ สี่สิบ นิดๆ

แล้วเวลากลางคืนก็คือเราจะมีผ้าใบคลุมอีกรอบนึง

ด้วยรสชาติด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ที่ใช้สารเคมีต่างๆโดยทั่วไป

ขายราคา สองร้อยห้าสิบ บาท
กาแฟสารหรือเมล็ดกาแฟดิบ
ขายราคากิโลกรัมละหกร้อยบาท

อาจจะแพงกว่าราคาในท้องตลาดทั่วไป

ผ่านกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพครับ
เพื่อนำไปผลิตเป็นกาแฟสดดื่มได้รสชาติดี
และกลิ่นหอมชื่นใจสำหรับคอกาแฟ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ